สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
จากการตรวจสอบพฤติกรรมฝนสุดสัปดาห์นี้นะคะคิดว่าคล้ายกับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
โดยจะมีฝนตกในช่วงเย็นจนถึงช่วงเช้าค่ะคุณผู้ชมบริเวณริมเขาบริเวณป่าเนี่ย
บางทีฝนตกตลอดทั้งวันค่ะทำให้เกิดความชื้นอากาศชื้นแบบนี้
เกษตรกรต้องระวังอย่างไรตรวจสอบกันนะคะ
เหนือค่ะต้องระวังโรคใบไหม้ในข้าวราน้ำค้างใบฟักแม้วค่ะ
ส่วนภาคอีสานฝนตกไม่แพ้ภาคเหนือค่ะความชื้นสูง
ต้องระวังโรคเน่าเปียกราขนแม้วโรคใบด่างมันสัมปะหลังค่ะ
ส่วนภาคกลางค่ะฝนตกไม่แพ้กันค่ะระวังหนอนกอข้าวหนอนเจาะลำต้นค่ะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกด้านรับลมนะคะ อากาศค่อนข้างชื้นเช่นเดียวกันค่ะ
ต้องระวังโรคเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลและยอดใบเน่าในสับปะรดค่ะ
ส่วนภาคใต้ค่ะระยะนี้ฝนตกเยอะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะคะ
ระวังโรคเชื้อราในใบยางพาราเรือเล็กควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
คุณผู้ชมคะในระยะนี้นะคะถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราจะฝนตกชุก
แต่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะยังคงต้องเผชิญกับไฟไหม้ป่านะคะ
โดยเฉพาะในรัฐแคลิฟอร์เนียที่เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลัง
ดับไฟที่ในขณะนี้กินพื้นที่ไปมากกว่า ห้าสิบ ตารางกิโลเมตรแล้ว
นอกจากนี้บางอื่นพื้นที่ในสหรัฐอเมริกานะคะ
ยังต้องประสบกับอากาศร้อนมากซึ่งอาจจะคิดว่า
ซ้ำเติมสถานการณ์ไฟป่าในสหรัฐอเมริกาค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ